ต่อกันที่การแข่งขันวอเล็กบอลหญิงสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะคะ

เพื่อแย่งแชมป์กลุ่มจากทีมกับอิราณค่ะ
แชมป์สโมสรเอเชียปีที่แล้วนะคะช่วงเช้าวันนี้ไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อมค่ะ
โดยโค้ชโจกิติพงศ์พรชาติยิ่งชีพหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็ให้ลูกทีมยืดเส้นยืดสายที่ร้านจอดรถชั้นสี่ของโรงแรมที่พัก
โดยโค้ชโจก็เปิดเผยนะคะว่าได้ศึกษาเทปการเล่นไว้แล้วค่ะหากว่าเล่นได้ตามแผน
คิดว่าน่าจะเก็บชัยชนะได้ส่วนจุดที่ต้องปรับปรุงก็คือเพิ่มความกระหายในการเล่นมากขึ้น
ซึ่งยังขาดไปบ้างในเกมที่ชนะ เอพริล ทเวนตี้ไฟว์ ทีมจากเกาหลีเหนือที่เสียไปหนึ่งเซต
ทีมจากอิราณนะคะไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมค่ะ
สัญญาณถ่ายทอดสด สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย
ทั้งนี้นะคะเวลาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างขึ้นอยู่กับการแข่งขันคู่ก่อนหน้านี้ว่าจะยืดเยื้อหรือว่าจบตามเวลาค่ะ